สั่งให้ไปสำรวจตรวจสอบโรงแรมทั่วประเทศนะครับ
ว่าถูกกฎหมายมีมากน้อยขนาดไหน
ที่ไม่ถูกกฎหมายไม่ถูกต้องนี้จะดำเนินการต่อไปอย่างไร

สำรวจตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นพบว่า
ทั่วประเทศเนี่ยโรงแรมที่มีใบอนุญาตแบบถูกต้องนั้น
สัดส่วนจำนวนยังน้อยกว่าโรงแรมที่ผิดกฎหมาย
หรือไม่ถูกต้องถึงสองเท่าตัวด้วยกันนะครับ

นี่คือโรงแรมที่มีใบอนุญาตอย่างถูกต้องนะครับ
จำนวนทั้งสิ้นเกือบ สองพันสามร้อย แห่ง
แบ่งเป็นจำนวนห้องพักเนี่ยได้ประมาณสัก สองแสนสามพัน กว่าห้อง
นี่คือที่ถูกกฎหมายที่มีใบอนุญาตแบบถูกต้อง
คราวนี้ไปดูกันต่อครับว่าแล้วการจองห้องพักแบบออนไลน์
ปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ
คลิกสองคลิกก็สามารถจะจองห้องพัก
จ่ายเงินชำระเงินก็หลากหลายช่องทางด้วยกัน
โรงแรมที่มีการจองผ่านระบบออนไลน์นั้น
จำนวนโรงแรมเนี่ยเกือบเกือบ ห้าพันแปดร้อยหกสิบ แห่ง

ห้องพักนั้นมีจำนวนประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ห้องด้วยกัน
นี่คือจำนวนที่จองผ่านออนไลน์
คุณผู้ชมเนี่ยครับคือข้อมูลที่น่าตกใจ
เพราะว่าจะมีโรงแรมที่มีใบอนุญาตแบบถูกต้อง
เพียงแค่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่าแห่งเท่านั้นนะครับ
ในขณะที่โรงแรมที่ประกอบธุรกิจแบบไม่ถูกต้อง
ไม่มีใบอนุญาตเนี่ยครับ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก แห่ง
นั่นหมายความว่าโรงแรมที่ไม่มีใบอนุญาตนั้น
มีสัดส่วนจำนวนมากกว่าโรงแรมที่มีใบอนุญาต
หรือที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยถึงสองเท่าตัวด้วยกันครับ
นี่คือความน่ากังวลว่าแล้วเราจะทำอย่างไร
ตรวจสอบยังไงได้บ้างว่าโรงแรมที่จองที่พักนั้น
ถูกต้องหรือเปล่าจะมีความปลอดภัยขนาดไหน
เป็นสิ่งที่ประชาชนอย่างเราท่านเองก็ต้องตระหนัก
และต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ถามว่ามีเหตุผลอะไรบ้างที่จะไม่ขอใบอนุญาต
หรือเหตุผลอะไรที่ทำให้ประกอบธุรกิจแบบไม่ถูกกฎหมาย
ในหมวดของธุรกิจโรงแรมนะครับคุยกันในเรื่องนี้
แบ่งเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มแรกครับคุณผู้ชม
เป็นกลุ่มที่ตั้งใจจะขอใบอนุญาตอยู่แล้ว
แต่พอไปขอแล้วเงื่อนไขกฎเกณฑ์กติกา
การติดต่อประสานงานเข้มงวดรายละเอียดปลีกย่อยมีเยอะ

นี่คือกลุ่มแรกเจตนาดีแต่ขั้นตอนอาจจะเยอะ
การติดต่อสื่อสารอาจจะยาก
คือกลุ่มที่มีเจตนาคือไม่ได้ต้องการจะติดต่อ

ต้องการมีเจตนาแอบแฝงปรับเปลี่ยน
แปลงสภาพที่อยู่สภาพพื้นที่สภาพอาการ
ให้กลายเป็นโรงแรม
ทำให้ไม่ได้ขอใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
นี่คือการสำรวจที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชม